คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่นางเอกสาวสวยกันบ้าง

คือหลายคนบอกว่าช่วงหลังเนี่ยงานละครงงานละครก็ไม่ค่อยได้เจอ
แล้วปรากฏว่างานหนึ่งเนี่ยเจนนี่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่ง
ก็บอกว่าอะไรอยากจะหันหน้าเข้าสู่ทางธรรม
เพราะว่าเนี่ยนั่งสมาธิมานานกว่าแปดปีหลายคนอึ้ง
มีมุมนี้ด้วยนะคะสำหรับสาวสวยสุดแซ่บอย่างแม่เจนนี่ของเรา
ได้ยินแบบนี้เชื่อว่าหลายคนใจหายอยู่เหมือนกัน
แล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่าเฮ้ยเอายังไงเจนนี่นางเอกดังระดับแถวหน้าของเมืองไทย
จะทิ้งแบบว่าทางโลกหันหน้าสู่ทางธรรมจริงจังหรือเปล่า
ล่าสุดทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราขอเจาะไมค์ถามนิดนึง
ฟังจากปากสาวเจนนี่เลยเอาให้หายคล่องใจกันไปเลยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะเจนนี่ก็บอกว่าหันหน้าพึ่งทางธรรมเนี่ยนะ
ทำมาตั้งนานแล้วตั้งแปดปีแล้วสวดมนต์เอ่ยนั่งสมาธิเอ่ย
แต่ไม่ถึงขั้นที่ว่าเออจะลาบวชอะไรขนาดนั้นนะ
แต่ก็ได้แต่นั่งสมาธิแบบนำความสงบสู่จิตใจตัวเอง
สวดมนต์สัมผัสได้ด้วยตัวเองหลายครั้งเลย

แล้วก็ปลูกฝังเรื่องนี้ให้กับน้องโนล่าลูกสาวด้วยค่ะ
ไม่อยากใช้คำนั้นเนอะว่าแบบโอ้โหตกตะกอนเบอร์ไหน
เพราะว่าตะกอนแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
แต่ว่าเจนแค่รู้สึกว่าอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกสงบ
กับ สมองที่มันแล่นตลอดเวลาค่ะ

ดี เรียกว่าเราก็พึ่งธรรมะหันไปทางธรรมะอย่างนี้พี่เจน แก่อะค่ะ แก่อะค่ะ

ปีแล้วที่เราแบบทำแบบนี้
คือก่อนหน้านี้ก็ทำเรื่อยทำทุกวัน

แต่ก่อนสวดเยอะกว่านี้ยอดพระกันชินบัญชร
เราเจออะไรที่มันดีหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

มันมีอะไรบางอย่างที่มัน มันทำให้เรารู้สึกดี
รู้สึกเรา แฮนโดได้แล้วก็มีสมาธิมากยิ่งขึ้น
ก็ปลูกฝังไปถึงน้องโนล่าน้องแบบเห็นความน่า
ใช่เพราะทุกครั้งที่สวดมนต์นั่งสมาธิ
เจนจะแผ่เมตตาให้ลูกสาวด้วย
ลูกสาวอะเนอะเราจะรู้สึกว่าเหมือนกับเขาก็คือชีวิตเราอะค่ะ
การที่เราทำอะไรให้ตัวเองก็คือการที่เราทำอะไรให้เขาด้วย
ก็คิดว่าการที่เจนทำแบบนี้ให้ลูก

นั่งสมาธิมานานแล้วทำเกี่ยวกับสายบุญมานานแล้วนะคะ

แต่ทำแล้วแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเยียวยาจิตใจตัวเอง
แล้วก็ทำให้ตัวสงบมีสติจัดการกับทุกปัญหา
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตได้สุดยอด
ลับความปังเนาะเราก็เพิ่งทราบนี่แหละ
หลายคนเอาไปใช้ได้นะเคล็ดลับการใช้ชีวิตของสาวเจนี่
มีหลากหลายแง่คิดหลากหลายแง่มุมเลยนะคุณผู้ชมนะ